คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ทะเลาะกันบนท้องถนนมีอีกแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวตลิ่งชันกรุงเทพค่ะ
ที่บริเวณทางยกระดับทางด่วนศรีรัฐนะคะ
มีรถจักรยานยนต์อยู่ดีเนี่ยเอาของแข็งไปทุบกระจกรถยนต์จนแตก
ทางรถยนต์เขาบอกว่าเขาก็ยอมรับแหละว่าเขาเปลี่ยนเลนกระทันหัน
แต่เขาเห็นว่าเขาอยู่ห่างจากรถจักรยานยนต์คันนี้พอสมควร
แต่รถจักรยานยนต์คันนี้กลับหันมาด่าเขา
แล้วก็เอาของแข็งทุบรถเลยค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปภาพกันหน่อยค่ะ
เสียงกรีดร้องก็คือแฟนสาวของคนขับรถนะคะ
เพราะว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ที่เขาลงมาค่ะ
เหมือนเขาจะไปเปิดประตูด้านข้างฝั่งคนนั่งข้างคนขับ

ก็เลยกรีดร้องเสียงดังแบบนี้อืม
เป็นรถจักรยานยนต์ เนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้นะคะเอา
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนขับรถยนต์ที่เป็นผู้เสียหาย
นายธรรมรักษ์เลิศลักษิริกุล
เขาบอกว่าก็ยอมรับว่าเขาขับรถมาแล้วเปลี่ยนเลนกระทันหันจริงๆ แต่เขาก็มองแล้วว่ารถจักรยานยนต์คันนี้อยู่ห่างจากรถเขาไม่ได้เฉี่ยวชนแน่นอน แต่รถจักรยานยนต์คันนี้อยู่ดีๆก็หันมาตะโกนด่าแบบหยาบๆคายๆ แล้วท้าให้ลงมาเคลียร์กันพอจอดรถครับ ครับ อืม ยังไม่ทันได้คุยผู้ชายที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์จอด

ได้ครับ ฝั่งนั้นน่ะคือผมอาจจะลงจากรถแล้วผมดึงกุญแจออกไอ้ตัวปลดล็อกอะไอ้ประตูมันจะปลดล็อกด้วยมันก็เลยทำให้เปิดประตูได้ครับ แต่ในคลิปก็เห็นนะว่าผมจะถอยรถคือผมถอยรถนี่คือตอนนั้นเขาเปิดประตูออกไปกว้างมากแล้วผมจะเอาประตูเนี่ยไปผลักเขาให้ล้มประมาณนี้แหละครับที่ถอยอืม อืม อะครับ เนี่ยค่ะคนที่ขับรถเขาบอกว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มา
ความทั้งสองฝ่ายก่อนแล้วก็จะมีการพิจารณา

ต่อไปนะคะ คือเวลา
เหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้บนท้องถนน
เนี่ยนะถ้าท่านมีกล้องหน้ารถ
กล้องหลังรถเนี่ยมันเป็นหลักฐาน
ว่าใครมาทำอะไรแต่กรณีนี้ผมก็เข้าใจว่า
มันอาจจะมีปัญหาอะไรกันแล้วเขามาทุบมาทำลายรถเราเนี่ย
แต่ถึงขั้นขับตามย้อนสอนไปนี่ผมว่าก็อันตราย
อันตรายทั้งคู่เลยทีนี้ทั้งรถจักรยานยนต์ทั้งรถเก่งที่เขาไล่ตามนะคะ